สะบัดข่าว

คู่กัดสะบัดข่าว

หลายคนเตรียมจะไปเที่ยวกันแล้ว

อย่างนี้เที่ยวเนี่ยก็เที่ยวกันอย่างปลอดภัยทุกคนนะ
ช่วงนี้หลายคนมัวแต่ดูข่าวนู้นข่าวนี้จนลืมไปโอ้ย

เพราะฉะนั้นอย่าได้ประมาทกาศอย่าตกกันเลยทีเดียวค่ะ
ใครสะดวกนั่งอยู่บ้านอยู่หน้าจอไทยรัฐทีวี

ติดตามข่าวสารกันไปกับพวกเราสองคนนี่แหละค่ะ
ครับซึ่งในวันนี้นะครับเรื่องราวข่าวสารของเรามันมีเยอะนะฮะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้นไปดูกันเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด

วัยรุ่นยกพวกตีกันครั้งนี้อุกอาจ
สอนรถมอเตอร์ไซค์กันมาเป็นสิบคัน
พร้อมกับมีดครบมือแถมยังมีเสียงดังคล้ายกับปืน
ดังสนั่นหลายนัดเรื่องราวเป็นอย่างไรต้องติดตาม

หลังมีการแชร์คลิปพ่อกับเพื่อนเจ้าสาว
รัวปืนขึ้นฟ้ารับขบวนขันหมาก
เรื่องราวบนท้องถนนนะครับอยู่อยู่รถกระบะคันนี้
ขับมาดีแล้วเสียหลักพุ่งชนข้ามเลนมา
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
ยังส่งข้อความมาทักทายกันได้เหมือนเดิมนะครับ
ผ่านทางช่องทางไลน์เดี๋ยวเราจะไปอ่านกัน
อยากจะให้ทักทายกันมาหน่อยวันศุกร์ทั้งที
หลากหลายประเด็นที่จะคุยกันแหละคุณผู้ชม
แต่บางทีบางเรื่องมันเครียดเราก็แค่ดู
แต่อย่าไปอินกับมันมากนักเดี๋ยวมันจะเป็นประสาทเสียไปซะก่อน
ต้องเตือนกันอย่างนี้คุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องอุบัติเหตุเราก็มีเตือนกันทุกวันนะคะ
เรื่องนี้ไปดูกันก่อนนะครับวัยรุ่นยกพวกตีกัน

อ้าว ดูสิโอ้โหดูไม่ออกเลยว่าใครเป็นใคร โอ้โห

จะเล่าให้ฟังแบบนี้ครับคุณผู้ชมเห็นกลุ่มมอเตอร์ไซค์นั่นไหม

นั่นน่ะพวกเดียวกัน แล้วกำลังเนี่ยรอจะทำร้ายคู่อริที่อยู่ในรถกระบะคันนั้นฮะ
รถกระบะคันนั้นก็โอ้โหไม่รู้จะทำยังไงดีเร่งเครื่องทำท่าจะชนแบบนี้
ในระหว่างที่ชุนละมุนกันนะคุณชิสามีเสียงดังปั้งปั้งปั้ง

แบบนี้ปังปีนาศแน่นอน
แบบนี้ไม่ดีแน่นะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ทำเอาชาวบ้านแถวซอยย่านสแกงามเขตบางขุนเทียนกรุงเทพบอกอูตกอกตกใจ
แล้วมันไม่ใช่เกิดขึ้นครั้งแรกนะคุณชนะ

เอาอีกแล้วที่เก่าเวลาเดิมตีกันเข้าไป

โอ้โหอ่านไปก็ทำน้ำเสียงแบบคนที่โพสต์ไปด้วย
ก็มันแหมเอือมระอาจริงนะ
คาดการณ์แหละว่ากลุ่มที่ก่อเหตุน่าจะเป็นกลุ่มนักศึกษาช่างกล
แต่ไม่ทราบว่าทะเลาะกันเพราะอะไรนะ

ถ้าหากว่าข้อมูลผิดก็ต้องขออภัยไว้ตรงนี้
เพราะว่าคนที่ให้ข้อมูลเขาบอกมาแบบนั้น
คนที่อยู่ในพื้นที่เขาแจ้งมาแบบนี้
อย่างหนึ่งนะฮะที่เราทราบคือมันเกิดเรื่องแบบนี้แล้ว

ก็ฝากไปยังเจ้าหน้าที่ช่วยตรวจตราดูด้วยนะครับ

เพราะภรรยาบอกสุดทนกับผัวจริง

ไม่ไหวเลยเนี่ยทำอะไรก็ไม่ได้ดังใจ
แบบนี้นะมันต้องโดนฉมวกเข้าให้
เรื่องนี้ดิฉันขอตั้งชื่อไว้เลยว่า

ก็แค่จับความก็สู้กัน

นั่งบนแล้วเขาก็ขับอีซิ่งไปหาแม่เขาอยู่บ้านละลม

บีบส่วนที่เป็นส่วนสำคัญของสามี

คือคุณภรรยานี่ฉุนสามีสุดทนเหลือเกิน
ก็เลยเรียกว่าทำร้ายร่างกาย
นักข่าวถามว่าเอาฉมวกแทงเลยเหรอ
ภรรยาบอกไม่แค่บีบเฉย
เนี่ยค่ะก็เลยต้องไปตามหาความจริงกันหน่อย

อยู่ที่ตำบลตาจงอำเภอละหารทราย

ผู้หญิงคนนี้อายุสี่สิบสามปีมีปากมีเสียงทะเลาะกับสามี
แล้วใช้ฉมวกแทงปลาเนี่ย แทงทะลุเป้ากางเกงสามีไปเลย นั่นไง
มันไม่ใช่ปลานะ เอ้ยไม่ใช่ปลาก็อาจจะใกล้เคียง
คือคุณคะจะบอกนะว่าไอ้คมฉมวกเนี่ยมันเฉือนอวัยวะเพศไปนิดเดียว
เฉือนเลยเหรอ โอ้โหแบบคือได้รับบาดเจ็บอะนะ
แต่พอสอบถามภรรยาภรรยากลับบอกโอ๊ยไม่ได้แทงก็แค่บีบเฉย
แค่โดนเบาก็เจ็บแล้วนะ
มันไม่ได้อะโมโหไง
เธอก็พูดพร่ำบ่นแบบนี้เธอบอกนะครับว่าพฤติกรรมของสามี
เนี่ยยี่สิบเอ็ดปีที่อยู่กินกันมาเธอน่ะต้องอดทนมาก
เพราะว่าสามีมักจะดื่มสุราเมามาก็หาเรื่องทะเลาะเป็นประจำ
ไอ้วันเกิดเหตุอะเหมือนเดิมเมาสุรามาชวนทะเลาะด้วย
เธอนะครับบอกว่าเธอทำงานเหนื่อยรับจ้างตัดอ้อยมาก็เหนื่อยแล้วก็เพียแย่แล้ว
ยังมาเจอเรื่องกวนใจอีกทนไม่ไหว เลยเอื้อมมือไป
บีบที่ที่ ที่บริเวณกล่องดวงใจของสา มีเป็นการตอบโต้ที่ โอ้โ ฮ
เนี่ยคุณผู้ชมคิดดูแล้วกันนะว่ามันรุนแรงกันแค่ไหน
แต่ฝ่ายสามีผู้ชายค่ะผู้ชายอายุสี่สิบห้าปีเขาบอกว่าพอเกิดเหตุปุ๊บนะ
ผมขอหลบก่อนหลบไปรักษาตัวที่บ้านของแม่
แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้นักข่าวฟังว่าจริงวันเกิดเหตุเนี่ยนะ
ผมเนี่ยถูกภรรยาต่อว่าสาเหตุเนี่ยก็คือว่าไม่ได้หุงข้าวไว้รอ อะ
ก็เมียกลับมาบ้านเหนื่อยอะคุณชนะ เออ
บอกให้หุงข้าวทำกับข้าวไว้รอไม่ทำไว้ให้ คนมันเหนื่อยอะ โอ้โห
ก็เลยทะเลาะกันมีปากมีเสียงครับ
ด้านภรรยาเนี่ยก็ไปคว้าเอาฉมวกที่วางอยู่ข้างบ้าน
แทงอวัยวะเพศของของตัวเองเนี่ยอุ้ย
เขาก็ร้องด้วยความเจ็บปวดคุณชนะ สุดท้ายยังไงเจ็บสิ
ดิ้นสะบัดจนหลุดแล้วแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยไปที่บ้านแม่โอ้โห
แล้วพอรุ่งเช้านะก็รีบไปที่โรงพยาบาลละหารทราย

พบว่าโอ้โหแผลเวอะหวะไปหมด

คุณคะเย็บสิบเจ็ดเข็มนะคุณชนะ

เขาบอกว่าหลังจากนี้ขอพักดูอาการที่บ้านแม่ก่อน
ก่อนที่จะไปเจอกับภรรยาเพราะว่าขอให้ภรรยาอารมณ์ดีก่อน
ให้ใจเย็นนิดนึง เออแล้วค่อยไปพูดคุยอีกครั้ง

พี่ถามจริงจะกลับไปเจอภรรยาอีกไหม

ใจสั่งมาคนมันรักอะเนอะ
ยังไงก็จะกลับไปรักภรรยาเหมือนเดิม
แม้แม้ว่าจะยังมีแผลติดตัวอยู่ก็ตาม
ดิฉันถึงบอกว่ารักแท้แม้โดนฉมวก
ต่อให้โดนยังไงแต่ยังรักอยาก
ยังรักก็ยังให้อภัยได้อะ

แผลก็ไม่รู้จะต้องเจ็บสักกี่ครั้งอะนะ

คุณต้องรู้จักป้องกัน แทงตรงไหนนะ
แทงกล่องดวงใจ โอ้โห
ไปไม่ถูกเลยนะ คุณเข้าใจใช่ไหม

คุณพ่อของเจ้าสาว

คึกขนองแล้วมั้งในงานแต่งอะ โอ้ประกาศศักดาเหรอ ประกาศศักดาเลย
เอาปืนมายิงในงานเพื่อเป็นการประกาศศักดาแบบนี้ไม่ดีเลยครับ
โอ้โหยิง ยิงยิงอย่างนี้เลยนะ อุ้ย รัวๆเลยค่ะคุณชนะ
เขาบอกเลยนะว่างานนี้ลูกเขยน่ะ โอ้โหไม่กล้าเจ้าชู้เลย เป็นไง
เจออย่างนี้นะ ลูกเขยบอกเลิกเจ้าชู้ตั้งแต่รู้ว่า
พ่อของเธอน่ะมีปืน อะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบสาม โอ้โห
หมู่สามตะบนปลายพระยาอำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะครับ
หลังเกิดเหตุแบบนี้เป็นคลิปเป็นเรื่องราวในโซเชียลแบบนี้
แชร์กันไปเยอะไงตำรวจลงพื้นที่กดดันอย่างหนักเลยนะฮะ
ให้คนที่เขาก่อเหตุแบบนี้ก็คือนายเกรียงศักดิ์รักษารัฐอายุห้าสิบแปดปี
เจ้าของบ้านมีอาชีพคือทำสวนเนี่ยเป็นผู้ชายที่อยู่ในชุดสูตรสีครีม
ที่ยิงปืนยาวขึ้นฟ้าคนนี้ ให้มามอบตัวต้องพูดแบบนี้เลยนะ พ่อเจ้าสาว
เพราะเหตุการณ์เนี้ยมันอุกอาจครับคุณผู้ชมครับน่ากลัวจริง
อ้าวก็มาเจอกับตำรวจนะแล้วก็บอกกับทางตำรวจว่าคือที่บ้านมีงานแต่งของลูกสาว
ขณะที่ขบวนขันหมากของฝ่ายเจ้าบ่าวมาถึง
ตัวคุณพ่อของเจ้าสาวเอาปืนออกมายิง
ไงโอ้โหมายิงประกาศศักดารับขบวนขันหมาก
ใช่สมัครเจ้าบ่าวมาขนาดนี้ก็ต้องประกาศศักดารับหน่อย
นะส่วนเพื่อนของเจ้าสาวอะก็มาร่วมเหมือนกัน

เห็นไหมคะยิงกันใหญ่เลยค่ะพ่อก็ยอมรับนะว่าโอเคครับ
ผมทำเกินกว่าเหตุ ก็จริง
คุณผู้ชมทีนี้ทางตำรวจนะเขาก็ได้ตรวจสอบว่า
มีอาวุธปืนไหนที่มาใช้ก่อเหตุในวันนั้นบ้าง
ก็มีปืนนะปืนหนึ่งกระบอกที่คุณพ่อเขายิงก็คือปืนยาว
พร้อมกับแมกกาซีนบรรจุกระสุนหนึ่งอัน
เจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะคะเพราะว่าเป็นปืนที่ถูกต้องตามกฎหมาย
คือจดทะเบียนแล้วล่ะแต่ก็ต้องแจ้งข้อหายิงปืน
โดยใช้ดินระเบิดโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน
จากนั้นก็ส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี
ยังมีอีกคุณชิสาผู้ที่ร่วมยิงปืนอีกสามราย
ก็เดินทางตามมาที่สพปลายพระยานะครับ
ทราบชื่อฮะก็คือนายอนุวัฒน์ธมุณี
แล้วก็มีนายอุดมศักดิ์ธมุณีและนายสรรพัฒน์ทองฤทธิ์
ทั้งสามคนมอบตัวพร้อมด้วยอาวุธปืนสั้นขนาดเก้ามม.
กระบอกตรวจสอบโอ้โหอันนี้เป็นปืนที่ไม่มีทะเบียน

จึงทำการดำเนินคดีทั้งสามคนในสามข้อหาครับ
ก็คือร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
ข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่ได้รับอนุญาตให้มีอาวุธปืนติดตัวหรือมีเหตุเร่งด่วนสมควรตามพฤติการ
และอีกข้อหาหนึ่งก็คือยิงปืนซึ่งใช้ดินระเบิดโดยใช้เหตุ
ในเมืองหมู่บ้านหรือชุมชนอันนี้คือข้อหาตามกฎหมาย
ซึ่งขั้นต่ำโทษก็คือจำคุกห้าปีปรับหมื่นนึงเลยนะคุณชนะ
โอ้เยอะนะน่ะใช่ทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกระบีฝากเตือนนะฮะ
ทำแบบนี้ไม่ได้เป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมก็จะต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
คือขบวนขันหมากส่วนใหญ่เขาก็จะมีอะไรมีเป็นขบวนขันหมากที่แบบว่ามีพร้อมกับ
มีขบวนเขาเรียกกลองยาวไหมหรือบางทีก็เป็นขบวนแห่อะไรต่างนานา
แต่นี่เล่นเอาปืนยาวมาไม่ได้นะ ไม่เอาปืนยาวแบบนี้เอากลองยาวอะได้
อย่างของคุณนี่กองยาวเปล่าตึงตึงตึงตึงตึงตึงตึงสนุกสนานมาก
มี อะไรนะ คุณผู้ชมครับเรื่องนี้โอ้โหบอกเลยนะฮะว่ามันเป็นอะไรที่น่ากลัว คุณเตรียมยัง คุณเตรียมยังขบวนแห่คุณอะ
มันเป็นเรื่องของดิฉันจะเล่าคุณยานมาเนียน ได้คุณเล่าคุณเล่า
หลักฐานจากวงจรปิดนี่ชัดเจนคุณชนะค่ะคือห้องครัวมันก็อยู่ของมันดีดี นะ จริง
เตาอะไรก็ยังจุดปกติมีเครื่องดูดควันเหมือนกับทุกอย่างอยู่ในสภาพปกติ
แต่จู่มีรถฟอร์จูเนอร์สีขาวทะลุเข้ามาเรียกว่าชนยับเลยคุณชนะ
ยังดีนะที่ไม่มีคนอยู่ตรงนั้นนะคะ เนี่ยครับคุณผู้ชมครับเอาไปดูภาพหลังจากเกิดเหตุกันหน่อยไหม
ค่ะไปดูสภาพหน่อยโอ๊ยสภาพ
ยืมคำมาใช้หน่อย ขอยืมคำมาใช้หน่อยนะท่านนะ
คือเรื่องของเรื่องน่ะเห็นไหมครับรถคาอยู่กับผนังห้องครัวแบบนี้
โอ้โหแล้วดูลักษณะท้ายเนี่ยเปิดเอาไว้แบบเนี้ยผมเดาเอานะ
ว่าคนขับหรือว่าคนที่มาด้วยเนี่ยอาจจะต้องใช้ประตูหลังตรงนี้ในการออกมา
เพราะคุณดูค่ะประตูคนขับมันเหมือนกับไม่มีที่ให้ออกอะ

ก็เลยต้องออกทางนี้ผมว่านะ
โอ้โหมันเป็นอุทาหรณ์จริงนะไม่ว่าจะด้วยสาเหตุอะไรก็ตามนะครับ
แต่ชนแรงขนาดนี้แสดงว่าต้องมาด้วยความเร็วระดับหนึ่ง
ถูกต้องแล้วค่ะเพราะฉะนั้นเราก็ขอเตือนแล้วกันนะ
ใช้รถใช้ถนนด้วยความระมัดระวังนะคะ
ถ้าเมาก็ไม่อยากขับง่วงก็ง่วงก็อย่าขับเพื่อความปลอดภัย
ถูกต้องเอาเรื่องนี้กันบ้างนะคุณชิสานะ

บอกเลยนะว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากขับรถมาอยู่ดี
เอาไปเจอกับรถที่เขาวิ่งสวนมาอยู่อยู่แถ
แถมาหาไม่รู้จะหลบยังไงก็ชนกันล่ะครับ
เนี่ยฮะโอ้โห มันเป็นอุบัติเหตุที่ไม่คาดคิดจริงนะ

สภาพแวดล้อมเป็นยังไงฝนตกนะ

รถกระบะที่ขับมาฝั่งตรงข้ามเห็นไหม
ลักษณะเหมือนตกหลุมก่อนพอตกปั๊บเนี่ยฮะ
รถมันฉลับมาหาเราเลยอะ ถูกต้อง
มันเหมือนกับว่าล้อน่ะมันบิดเบี้ยวไปแล้ว

พุ่งมาชนรถที่อยู่เลนตรงข้ามแบบเต็มเลยคุณชิสา
มีคนบาดเจ็บด้วยนะคุณผู้ชมตั้งสามรายอะค่ะ

โอ้โหแบบนี้เนี่ยคือเราคาดไม่ถึงจริง

ถึงขั้นว่าล้อเบี้ยวไปเลย

คือดูกระบะคันนี้ก็ไม่ได้ว่าจะมาเร็วสักเท่าไหร่เนาะนะ
ล้อแบบพลิกฉลับมาแบบเนี้ยเลย อ่างั้นก็ต้องฝากไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะ
เรื่องของสภาพถนนนะมันก็มีส่วนเหมือนกันที่อาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้
จริงค่ะคุณชนะขอบคุณคลิปนี้จากเฟซบุ๊คคุณปรินพัฒน์ด้วยนะคะครับ
มาติดตามเรื่องของคุณแตงโมกันบ้างอยู่ในกระแส หลายคนติดตามในหลายประเด็น
บางคนอาจจะผิดหวังอะพูดกันตรงแต่ว่าคุณผู้ชมค่ะ
ยังคงต้องตามกันต่อโดยเฉพาะเรื่องของความเชื่อครับ
คือวันก่อนเนี่ยหมอปลายพลายกระซิบไปให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งบอกนะคะว่า
พี่แตงโมเนี่ยหรือคุณแตงโมเนี่ยเอาเรื่องนะ
คือแรงจริงเคยจะมาเข้าคุณหมอปลายด้วย
แต่หมอปลายไม่ให้เข้าเออเรื่องนี้มันเป็นยังไง
คุณผู้ชมไปติดตามดูรายละเอียดกันหน่อยค่ะ แล้วกระจกแตก
เนี่ยค่ะวันก่อนนี่นะหมอปลายพรายกระซิบค่ะ
ได้ออกมาพูดถึงการเสียชีวิตของคุณแตงโมบอกว่าไม่ใช่อุบัติเหตุนะคุณชนะ
ครับ แต่ว่าเรื่องราวที่จะนำมาเปิดเผยเนี่ยนะคะ เดี๋ยวก็รู้ความจริง
อืม เดี๋ยวก็รู้ความจริงเพราะอะไรเพราะคนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ย
สักวันหนึ่งจะทนไม่ได้แน่เดี๋ยวโดนคุณแตงโมเอาเรื่อง
ที่หมอปลายแกเคยให้สัมภาษณ์ไว้ไง ใช่ แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาต้องมาสารภาพความผิด
อืมเขาบอกแบบนี้ครับเมื่อครบเจ็ดวันก็คือวันที่สามมีนาคมของการเสียชีวิตของคุณแตงโมเนี่ย
หมอปลายเปิดเผยว่าวิญญาณของคุณแตงโมเนี่ยแรงมากอันนี้เธอพูดเองนะ
แล้วเธอบอกเองด้วยว่าวิญญาณของคุณแตงโมจะมาขอสิงร่าง
อืมเพื่อพูดความจริงทั้งหมดแต่อย่างงี้หมอปลายเนี่ย
ก็ยังบอกว่าก็ตอนนี้ยังไม่ยอมนะยังไม่ยอมให้วิญญาณคุณแตงโมมาสิงร่าง
ก็กลายเป็นว่าวิญญาณก็เลยไปแสดงอิทธิฤทธิ์ที่บ้าน
หมอปลายบอกว่ากระจกที่ห้องพระของเธอน่ะแตกไม่ทราบสาเหตุ
ซึ่งกระจกที่มันแตกมันไม่ได้มีส่วนที่โดนลมหรือกระทบกับอย่างอื่น
อันนี้หมอปลายก็บอกว่าน่าจะเป็นเรื่องของวิญญาณของคุณแตงโมนั่นแหละ
แต่อย่างนี้ดูแล้วต้องใช้ความเชื่อเพราะเรื่องแบบนี้
มันมันมีหลายมุมจริงจริงคุณชิสา ใช่ค่ะงั้นฟังเสียงหมอปลาย

เพราะว่าพี่แตงโมแรงมาก แรงมาก แต่ตัวปายคือปายพยายามไม่ให้เข้า
เพราะพี่เขาอยากจะเข้ามาในตัวเพื่อจะพูดอยากจะให้สื่อสารอะ
แต่เราแบบเราไม่ค่อยอยากอะเรากลัวคิดว่าไม่นานค่ะ
น่าจะภายในอาทิตย์นี้ไม่เกินอาทิตย์หน้าควรจะจับได้เรียบร้อยแล้วล่ะ
เอ่อก็เรื่องจริงจะปรากฏคำสารภาพก็คือถูกบีบเลยว่าทำอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะมีการเถียงมีการทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเล่า มา เยอะพอสมควร
ใช่แต่ปายคิดว่าคนในโซเชียลน่าจะตีความกันมาได้นานพอสมควรแล้วแหละ
เพียงแค่รอฟังความจริงเท่านั้นเอง
อะจากหมอปลายไปเจอหมอปลา หมอปลามือปราบสัมภเวสีค่ะ
อะเขามองว่ายังไงคุณชิสา หมอปลาเนี่ยมองว่าคดีของคุณแตงโมน่าจะไม่ใช่เรื่องอาถรรพ์อะไรหรอก
หมอปลาแกก็แสดงความคิดเห็นว่าเรื่องที่มีคนออกมาพูดว่าเดี๋ยวคุณแตงโมจะมาขอเข้าสิงมาขอเข้าอะไรแบบนี้
เป็นเรื่องของการหิวแสงหมอปลาก็แสดงความคิดเห็นไปในลักษณะนี้จริงไหม
ฟังเสียงหมอปลาเลยค่ะ คนมองว่าครบเจ็ดวันเนี่ย
เกิดอาถรรพ์แตงโมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นใบพัดเรือหลุด
มาเข้าหมอที่มีสัมผัสได้ นะ ผมมองว่าเรื่องนี้ไม่ใช่อาถรรพ์เลย
นะมีแต่อย่างไอ้เรื่องใบพัดเรือหลุดน่ะอันนั้นมันเกี่ยวกับการขันไม่แน่น
เขาเรียกว่าความประมาท ส่วนที่ผีแตงโมมาเข้าหมอที่สัมผัสได้น่ะ
อันนั้นผมมองว่าหิวแสง น้องจะมาเข้าทำไมผมถามไร้สาระ
ผมมองว่าเรื่องเนี้ยไอ้พวกบรรดาจิตสัมผัสทั้งหลายไอ้หมอดูหมอผีนะ
ไม่มีอะไรเลยครับ นอกจากคำว่าหิวแสง เห็นไมค์นักข่าวไม่ได้
อยู่หน้าสื่อแค่นั้นแหละครับไม่ใช่อาถรรพ์เลยนะฮะ
และที่สำคัญไอ้พวกสัมผัสทั้งหลายเนี่ยคุณหยุดกันได้แล้ว
สงสารเพื่อนน้องสงสารครอบครัวน้องบ้างเถอะ
อย่ามาที่จะสร้างคอนเทนต์ให้แตงโมมาเข้าแตงโมมาฝัน ผมว่ามาไร้สาระ
เพราะตอนนี้เราต้องปล่อยให้เป็นเจ้าหน้าที่เขาทำงานไม่ใช่วันวันหนึ่ง
เข้าอีกแล้วอ้าวมาต้องการมึงอีกแล้ว แสงนะถ้าอยากได้นะ
ก็ไปซื้อหลอดไฟแล้วมาเสียบปลั๊กเอานั่นมีแสงนะ
เรื่องเนี้ยล้วนๆแล้วไม่ใช่อาถรรพ์เลย มันคืออาแต่ละคน
ไม่ยอมพูดความจริงในเรือกันแค่นั้นนะครับ นะ ไม่มีอาถรรพ์นะครับ นะ
หลายคนติดตามข่าวนี้อยู่นะครับดูข่าวนี้อย่างมีสติกันทุกคนนะ
แต่ยังไงซะติดตามกับทางไทยรัฐทีวีเรามีข่าวนี้แล้วก็เรื่องของการสรุปยอดด้วย
เรื่องของข่าวนี้โอ้โหต้องมีสรุปกันในเย็นนี้
ข่าวเย็นไทยรัฐข่าวใส่ไข่หรือจะนิวโชว์ยาวกันไป
กัญญาแต่เตือนนิดนึงได้ไหมกรมสุขภาพจิตออกมาบอกว่า
สองไม่หนึ่งเตือนไม่แรกคืออย่าไปส่งข่าวอย่าไปผลิตข่าวที่มันไม่ถูก
สองคือถ้าข่าวที่รับมาเนี่ยมันยังไม่ผ่านการคัดกรอง
ดูแล้วก็ตั้งสติให้ดีก็เตือนกันแล้วกันว่าถ้าใครเครียดก็ช่วยกันดู

มันมีข่าวไงบางคนแบบว่าดูข่าวจนเครียดแล้วไปก่อเหตุอะ

ดูข่าวอย่างมีสตินะคุณผู้ชมนะ
ที่นี่เขามีงานบุญโอ้โหเป็นงานบุญใหญ่เลยแหละ

วาดวัดอุทุมพระรารามหรือวัดไผ่แขกอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีวัดนี้วัดดังครับนี่คือพิธีพลีกรรมในงานทำบุญอายุวัฒนมงคลครบรอบสี่สิบห้าปี ค่ะและที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็คือร่างทรงที่เขาใช้เหล็กแหลมแทงกระพุ้งแก้มนะคะแล้วเนี่ยลูกศิษย์บางคนก็มีลักษณะเหมือน
องค์ลงอะ รายรำทำท่าทำทางแบบนี้คุณผู้ชม้ อุ้ยหลายคนตื่นตาตื่นใจแล้วก็ตกใจนะบางคนไม่เคยเห็นนะแต่เรื่องของการทำพิธีตามความเชื่อแบบนี้มันก็อดที่จะดูไม่ได้หรอกว่ามันจะมีอะไรเด็ดๆให้เราหรือเปล่า ว่ อืม โอเอาบางคนก็มาร์กเอาไว้เลย
จดเอาไว้เลยอายุของหลวงปู่ดูสิตบ้างก็มี
กันพอจดพอจำได้แล้ว ยังไง
วิ่งไปที่แผงลอตเตอรี่เลย

โอ้โหวันนี้เพิ่งจะศุกร์ที่สี่มีนา
มันเพิ่งผ่านงวดวันที่หนึ่งมาหมาดเอง
แผลเก่ายังไม่หายแผลใหม่จะมาอีกแล้วเหรอ
คุณจะไปคิดอย่างนั้นมันอาจจะดีก็ได้
ยังไงก็ดูกันเอาไว้ก่อนละกันแล้วก็ฟังหูไว้หูค่ะคุณผู้ชม
ครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราพักกันแป๊บเดียวนะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้นะครับฝากเตือนกันหน่อยละกัน
หลายคนคิดว่าเรื่องการถอยรถมันง่ายสบาย

ต้องดูให้ดีด้วยนอกเหนือจากทักษะ
ไม่งั้นอุบัติเหตุมันอาจจะเกิดขึ้นครับ
โอ้โหนี่ไง
เกือบไปแล้วคุณเห็นไหม
ขับรถมาน่ะขับรถอีไถมา ว้าย
แล้วโดนรถแบ็คโฮถอยชนแบบนี้

เออรถอีตั๊กอีแตนเนี่ยแหละคุณผู้ชมนะเป็นรถไถนา
เนี่ยฮะดีนะหลบทันอะ

แล้วคือรถที่เขาแบบคันใหญ่เขาจะมักมองไม่เห็นรถคันเล็ก

กรณีแบบนี้นะถ้าเราเป็นรถเล็กนะอยู่ห่างเลยหยุดก่อนดีกว่า

ห่างเลย จริงค่ะไม่งั้นเนี่ยโอ้โหมันเสียหายหลายแสนนะคะ ยังไงเตือนภัยกัน ผ่าน โอ้เนี่ย เนี่ย
ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยนะครับที่ติดตามเราจนถึงช่วงท้ายของรายการ

ทิ้งท้ายกันด้วยความน่ารักของเจ้าแมวตัวนี้

แล้วก็ติดตามข่าวเย็นไทยรัฐกันด้วยนะครับ ใช่ค่ะ
เวลาลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ